เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยความคืบหน้าคดีที่คนร้ายชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์
ไปชิงเงินจากคุณตาวัย แปดสิบสอง ปีนะครับที่ร้านขายของชำในซอยราชในซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบแปด
เหตุการณ์นี้หลังจากที่คนร้ายก่อเหตุไปก็ไปก่อเหตุซ้ำนะครับ
จากแม่ค้าขายน้ำที่ย่านห้วยขวาง
ทำให้ตำรวจจับกลุ่มตัวไว้ได้
แล้วก็ขยายผลจนทราบว่านี่คือสองคนร้ายที่ก่อเหตุ
จี้ชิงเงินไปจากคุณตาวัยแปดสิบสองปี
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
พฤติกรรมทำทีเป็นลูกค้ามาซื้อของ
ก่อนชิงทรัพย์จากนายสมคิตขจรฤทธิ์
คุณตาวัย แปดสิบสอง ปีเจ้าของร้านย่านรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบ
ที่มีคลิปเผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
เป็นพฤติกรรมของนายอารีแซ่เปียหรือบัง
และนายพรชัยปีเพาะหรือบอย
ที่ล่าสุดถูกตำรวจนครบานห้วยขวาง
จับตัวได้พร้อมนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

จี้ชิงสร้อยข้อมือทองคำหนักหนึ่งบาท

เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนรับสารภาพว่า

เนื่องจากต้องการเงินไปใช้หนี้และซื้อยาเสพติด
โดยมักจะเลือกเหยื่อที่เป็นผู้สูงอายุ
เนื่องจากไม่มีกำลังต่อสู้
นายสิทธิพรขจรฤทธิ์ลูกชายคุณตา

รู้สึกดีใจที่ตำรวจจับผู้ต้องหาได้
เนื่องจากมีพฤติกรรมเป็นภัยต่อสังคม
ซึ่งตอนนี้ได้ระมัดระวังมากขึ้น

เกรงว่าจะเกิดอันตรายได้

มันก็คงจะก่อเหตุไปที่อื่นไปเรื่อย
มาดูอยากมาดูหน้าผู้ต้องหา

ไม่มีอย่างอื่นทำแล้วถึงต้องมาก่อเหตุอย่างนี้

บอกใครไปใครเขาเกลียดทั้งประเทศ
จริง

ยังแบบมีมือมีเท้าอยู่ครบสามสองยังไม่ได้แก่เลย

ภายหลังจากเกิดเหตุในพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวาง
แม่ค้าร้านขายน้ำได้เข้าแจ้งความ
จึงทำให้ตำรวจลงพื้นที่ติดตามตัวทันที
โดยพลตำรวจตีเสนิทสำรานสำรวจกิจ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
พร้อมด้วยพันธ์ตำรวจเอกนครินสุคลทวิทย์
รองผู้บังคับการเปิดเผยว่า
บริเวณร้านที่เกิดเหตุมีก้นบุหรี่ตกอยู่
และเส้นทางการหลบหนีจากกล้องวงจรปิด
จนจับตัวได้ภายในห้องพักย่านประชาสงเคราะห์ยี่สิบแปด
พร้อมของกลางรถจักรยานยนต์สองคัน
ที่ขโมยมาจากประชาชนในพื้นที่สนพระพลาชัย

รวมถึงเสื้อผ้าและคัตเตอร์ที่ใช้ก่อเหตุด้วย
สถานที่เกิดเหตุก็เป็นช่วงพีเรียสตอนเช้าๆที่มันไม่ค่อยมีคนอย่างอย่างคุณลุงก็ตอนกลางคืนเหมือนกัน
ข่มขู่ขู่ว่าจะถ้าไม่ให้ก็จะใช้กำลังทำร้าย

นอกจากนี้จากการตรวจสอบประวัติอาทยากรรม
พบนายอารีมีหมายจับคดีรักทรัพย์
ในพื้นที่สนมีนบุรีและหนองจอก
ส่วนนายพรชัยเคยต้องโทษในคดียาเสพติด
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์
และพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน